นะครับคุณผู้ชมฮะเราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปทานเผือกหิมะเผือกหิมะระยอง

แต่ร้านนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันเลยนะเผือกหิมะระยองเจ้าเก่ากรอบนอกนุ่มใน
การันตีโดยหอการค้าจังหวัดระยองค่ะว่าเป็นของดีประจำจังหวัดเลย
และนอกจากนี้นะคะยังมีโอนีแปะก๊วยบ้าบินโบราณขนมปังนึ่ง
ทานคู่กับสังขยาใบเตยและขนมอื่นอีกมากมายที่ทำใหม่ขายวันต่อวันเลยนะคะ
ใครที่สนใจอยากจะไปดูรายละเอียดติดต่อได้ตามช่องทางที่ปรากฏตรงนี้
ถ่ายรูปเอาไว้แล้วกันค่ะหนึ่งสองสามแชะ
ส่วนใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทานรวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากจะให้เราช่วยโปรโมทร้านนะคะ
เอาละครับบอกแบบนี้แล้วกันเราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ